ที่แบบเข้ามาคุณมีสิทธิ์กู้เงิน

จากแบบว่าทุกธนาคารใหญ่

เวลาฉันมีโอกาสไปคุยกับเจ้าของ

แล้วก็โทรศัพท์มันก็จะหมุนไปเรื่อยอย่างนี้

แล้วก็ทุกครั้งที่คนที่เขาแบบ

จะพูดไปทั้งวันเลย แล้วเขาก็จะดูว่าคุณพูดอะไรบ้าง พอพอติดปุ๊บก็ตามสคริปต์เลย
เสียงทั้งหมดก็จะมีคนคอยเช็คสมมุติคุณไม่ยอมพูดหรือคุณไม่ยอม
ทำคุณถึงโดนจับไปซ้อมนะเอส เอ็ม เอส ก็เหมือนกัน อืม ฮะ
วันนี้จับยากเพราะมันคือระบบเอไออืม
มันเป็นสมองกลคนอัจฉริยะเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันแปลเป็นภาษาไทย
มันเข้ามาแบบเยอะมากจริงจริงอะตอน มันคือแล้ว เอ ไอ อะคุณเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเถอะ
มันไม่เหนื่อย มันไม่มีคำว่าเหนื่อย หุ่นยนต์อัจฉริยะไง อืม เขา
เหนื่อยคนรับเหนื่อย รับเหนื่อยลบ เราอะเหนื่อย เราเป็นมนุษย์เนี่ย
เราเหนื่อย รออัดเนาะเวลาแบบใครโทรมาเราเหนื่อยนะ ตอบโต้หลังๆก็ตัดสายไปเลย อืม
บางทีมันเสียเวลาเวลาเนอะ ถามข้อมูลเยอะ จนวันนี้มันมาในทางไหน
ทุกวันนี้ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์โลกจะเป็นไงไม่รู้
ให้กดลิงก์เข้าไปก่อนกดลิงก์ปุ๊บก็จะหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคล
หลอกเอาทรัพย์สินจากเราหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้

เราจะกินข้าวเรายังสแกนเลย อ่า
เขามันต้องฉลาดกว่าเรา ถ้ามันหลอกเราไม่ได้หรอก ใช่ อืม
ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าหลายคนเนี่ยนะฮะ
โดนหลอกเอาทรัพย์สินจากเหยื่อเนี่ยเช่นวันนี้หลอกให้กู้เงินนอกระบบ

เห็นไหมโดนกันบ้างไหมหลอกให้เล่นการพนันออนไลน์
อ่านี่หลักเลยนะ

ฉันก็ได้ ยังค้างอยู่ในเครื่องเต็มไปหมด

เปิดอ่านนานแล้วเมย์ เนี่ย อืม เออใช่มันเยอะอะพี่ แล้วก็ มันใช้มุกอะไรบ้างอะ
เช็คเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำวงเงินสูงสุดคลิกเลย
ให้กู้เงินก็เยอะนะอันนี้กู้เงินนี่อันตรายมากเลย

เขาใช้ชื่อแบงค์เนี่ยมันใกล้เคียงมากอืม

คุณดูมันใกล้เคียงจริงฮะทุกวันนี้

คุณสามารถกู้เงินได้สองแสนสามหมื่นบาท
คลิกเข้าไปปุ๊บนี่

ระหว่างนี้ปุ๊บเขาก็จะไปกรอกกรอกข้อมูล

ข้อมูลของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีมูลค่าที่สุด

ขอแจ้งเตือนแล้วกันผ่านรายการของเราแล้วกันนะฮะ
อาจจะน้อยแล้วล่ะเพราะเราไม่ค่อยได้สนใจแล้ว
แต่บางคนที่เขาสนใจทุกอย่างเนี่ย
ลองดูโดยเฉพาะพ่อแม่
ปู่ย่าตายายหรือคนที่แบบว่า
เกษียณอายุแล้วโอเคล่ะอย่างพวกเราเนี่ย
เราอาจจะเล่นลงเล่นไลน์เล่นอะไรกันอันนั้นก็จะมีความน่ากลัวอีกแบบนึงแต่ เอส เอ็ม เอส น่ะเราคิดถึงคนรุ่นพ่อ
รุ่นแม่เราสิ ถูก วันนี้ เอส เอ็ม เอส ปุ๊บ จะมีการหลอกลวงนะฮะป้องกันตนเองเนี่ยไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ อ่าถูกเขาจะชินกับแบบนั้น ฮะ
โดยการตรวจสอบพบว่าเป็นแผนประทุศกรรม

ขออนุญาตชวนนะฮะ ตรงนี้ นี่

เชิญชวนคุณมาทำงานสร้างยอดซื้อขายสินค้าด้วยกัน

หรือจะเป็นแบบว่าอ้างว่าเป็นธนาคาร
ติดต่ออันนี้เราโดนกันเยอะ
ติดต่อมาแจ้งสิทธิ์ในการกู้เงิน

อ้างว่าท่านเนี่ยได้รับความช่วยเหลือโดยให้กดลิงก์เพื่อสมัครสมาชิกเนี่ย

หรืออ้างว่าคุณเนี่ยได้รับโบนัสเงินฟรี

ที่มีการกดลิงก์หรือติดต่อ

เบอร์บัญชีคุณรหัสอะไรของคุณทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็ขอให้ติดตามข่าวสารตอนนี้อาชญากรรมมันไม่ใช่
วันนี้เราพูดไปเนี่ยอีกสองวันพัฒนาแล้ว
เราอ่านกันไปดีไม่ดีไม่กี่ชั่วโมงมันก็พัฒนาใหม่แล้ว

ก็ติดต่อไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งห้าเก้า
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้เบอร์ที่ขึ้นอยู่คือเครือข่ายของ
โทรศัพท์ต่างๆถ้าเกิดว่าแบบคุณใช้เครือข่ายอะไรแล้วมีปัญหาก็โทรไปแจ้งได้ เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้นี้อืม ลองเช็คดู ของฟรีไม่มีในโลกอยู่แล้ว อยู่ดีจะได้แบบ อืม

คิดในแบบปกติเนอะเศรษฐกิจแบบนี้

เขาไม่ปล่อยกู้ง่ายหรอกไม่ใช่ไหมแม่เห็นเขาขึ้นนี่อยู่แล้วนะอ่าฮะ

ถูกต้องนะฮะมา สดกว่า
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา